คือเหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่มีการขับรถ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันจบลงไปนานแล้วนะครับ

หนุ่มคนนี้นะเขาก็ถ่ายไปแล้วก็พูดไป
นะเจ็บคอแทนเลยเนี่ยเออนะฮะ
เขาบอกว่าคิดว่าเป็นตำรวจทำอะไรก็ได้เหรอ

อันนี้เขาพิมพ์เองเลยนะนะฮะซึ่งคลิปนี้นะ
หนุ่มคนนี้พยายามจะทวงถามว่า
ชายเสื้อน้ำเงินเป็นใครมาต่อยเขาทำไม

พร้อมกับมีคนเข้ามาชี้แจงว่ามันเป็นเรื่องเก่าแล้ว
ตัวเขาเองเคยขับรถชนพ่อของตำรวจคนนี้จริง
แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุมันจบไปแล้ว
ตำรวจนายหนึ่งเขาบอกว่าก็ถูกชนไปและพ่อเขาป่วยหนักมาก

อารมณ์ขึ้นเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดมาก่อนแล้วก็จบไปแล้ว
ทางด้านของสิบตำรวจโทชนะทิพย์สอดศรีพบหมู่งานปราบรามสพเมืองกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นลูกชายของคนที่ถูกชนเนี่ยนะฮะก็ บาดเจ็บสาหัสนะตอนนั้นพ่อเขาเนี่ยนะครับ
สิบตำรวจโทชนะทิพย์ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้ต่อยผู้ชายในคลิปเลย
โดยคู่กรณีเนี่ยทำหน้าตาแบบยั่วยวนนะครับ
เขาเป็นคู่กรณีกันมาก่อนก็เดินไปบอกชายคนนั้นว่า
กลับออกไปก่อนดีไหมคู่กรณีเองก็เดินออกไป
แต่เรียกพวกกลับมาสามสี่คนมายืนอยู่ข้างโต๊ะ
จ้องมองหน้าตำรวจนายนี้นะฮะแล้วก็กวักมือเรียก
มาสิมาไหมมาท้าทายแบบมาต่อยกันไหม

สุดท้ายก็เดินออกไปเจอกันหน้าร้านครับ

ขณะที่ฝ่ายของตำรวจเองก็มีห้าคน
แล้วก็มีการยื้อยุดกันไปมาแต่ไม่ได้มีการชกต่อยกันนะ
เพราะว่าเพื่อนตำรวจพยายามเข้าไปห้ามไม่ให้มีเรื่องนะครับ
ทีนี้ทางด้านของร้อยตำรวจเอกมานิดทองเพชรพิสิทธิ์นะฮะ
รองสารวัตรปรับรามสพเมืองกาญจนบุรีก็
ซึ่งเป็นชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยตามตามภาพที่ปรากฏใน
สักครู่ที่เราวงสีแดงไว้ให้คุณผู้ชมนะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยได้ไปตักเตือนตำรวจรุ่นน้อง
แล้วก็คู่กรณีไปว่าอย่าทะเลาะกันอย่ามีเรื่องกัน
ตอนนั้นชายวัยรุ่นมาเกือบยี่สิบคนกรูเข้าไปจะไปหาเรื่องเขา
ก็เลยพยายามจะเข้าไปป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย
แต่ถูกผลักออกมาไม่ได้เป็นการต่อยนะ
เป็นการผลักมากกว่านะฮะ
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปสอบส่วนเรื่องนี้เพิ่มเติม
ไปสอบถามจากนายพรมณัฐภูศรีซึ่งเป็นชายที่โพสต์คลิป

บอกว่าเรื่องราวของการขับรถชนของพ่อตำรวจ

สารตัดสินแล้วว่าเป็นการประมาทร่วมก็จบไปนานแล้ว
แต่ว่าลูกชายของตำรวจนายนี้เนี่ยก็เหมือนไม่พอใจครับ
เขาเคยขึ้นโรงพักมาอีกคดีหนึ่ง
แต่ว่ากลับมาถูกตำรวจคนนี้ทำร้ายร่างกาย

แล้วก็จะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ
ตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็สั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานผลในเจ็ดวันว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจ ต่อยชายคนนี้จริงหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์ชายคนนี้ไปท้าทายตำรวจในร้านเหล้าจริงหรือเปล่า

เราติดตามกันให้นะคะถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานกันค่ะ